จากเรื่องราวของฉลามวาน

มากันที่เรื่องราวของโรงเรียนกันบ้าง

เด็กร้องเพลงนี้แล้วจะอยากไปโรงเรียน

เพราะจริงช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของเด็ก
แต่ว่าที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง

ช่วยกันแต่งหน้าทำผมแต่งตัวไปโรงเรียนใหญ่เลยค่ะ
ไปดูกันหน่อยว่าโรงเรียนอะไรนะ
โอ้โห
ไหนคะ นี่ไงนี่ไงนักเรียนเต็มเลย
โอ้โหนี่นักเรียนเวลาเดินเข้าไปในโรงเรียนเนี่ย

ใช่ปกติแล้วนักเรียนว่าคุณครู
อันนี้คุณครูไหว้นักเรียนสวัสดีค่ะนักเรียน
กลุ่มนักเรียนที่ต้องยกมือไหว้ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นบรรยากาศวันเปิดเทอมวันแรก
ของโรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์

เดี๋ยวปีหน้าพาคุณไปสมัครต่อ
เนี่ยค่ะเขาช่วยกันแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ
เตรียมที่จะไปโรงเรียนอย่างสนุกสนานแล้วก็มีความสุข
อกจากจะเป็นวันเปิดเทอมแล้ว
ยังเป็นวันเปิดกิจกรรมด้วย
โดยมีว่าที่ร้อยตรีอิทธิพล
บุภสิริเป็นประธานเปิดการฝึกอบรม
โครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุตำบลวัดจันทร์

พัฒนาศักยภาพผู้สูงวัย
สร้างสายใหญ่ของครอบครัวค่ะ

ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ถึง๒๗มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเลยนะ
กิจกรรมนี้ได้เชิญวิทยากร

จากมหาวิทยาลัยนเรศวร
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงคราม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
ข้าราชการบำนานจากวิทยาลัยบึงพระ

รวมถึงปราชชาวบ้านที่นำแนวคิด

ในการดำรงชีวิตจนประสบความสำเร็จ
มาเป็นผู้ให้ความรู้ให้ข้อมูล
กับผู้สูงอายุที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด

สร้างรายได้ให้แก่ตนเองต่อไปนะคะ

คุณยายคุณป้าทุกคนดีใจมาก

ได้ใส่ชุดนักเรียนเหมือนตอนเด็กไง

ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ก็เลยเป็นการคืนความสุขให้กับเขา
ในวัยที่อยู่ในวัยสูงอายุ
ทำให้เขารู้สึกว่าสุขภาพจิตแจ่มใส

ไว้วันหนึ่งนะเราลองมีอายุเท่า

กระเป๋าเด็กสิบสี่อีกครั้งอะไรประมาณนี้

เพราะว่าจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านจิตใจ

เพราะว่าผู้สูงอายุจะมีปัญหาโรคความจำเสื่อม
อัลไซเมอร์เยอะมากเลยนะคะ